ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรกันหน่อยไปที่ตำหนักบรมครูพ่อปู่ฤษีอัคคีเนธ
ครับเขามีการจัดพิธีบูชาครูขึ้นมาแต่บอกเลยงานนี้มีเรื่องราวเหลือเชื่อเกิดขึ้นมากมายค่ะ
มาเลยคุณผู้ชมมาที่บริเวณตำหนักบรมครูพ่อปู่ฤษีอัคคีเนธเนี่ยนะคะ
อยู่ที่บ้านเลขที่ห้าสิบหมู่เจ็ดบ้านปางมะค่าคุณดูดิ โอ้โห
วันก่อนเนี่ยค่ะมีพิธีบูชาครูพิธีบูชาครูประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะ
เขาจัดขึ้นทุกปีอยู่แล้วปกติภายในงานอย่างที่เห็นเลย
ลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากคนที่ศรัทธามาร่วมพิธีกัน
นี่แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ โหบอกเลยว่ามีนายทิวนะคะ โอ้โห
เป็นร่างทรงของพ่อปู่ฤษีอคิเนศและครูศักยันต์ภายในสำนักแห่งนี้
บอกเขาบอกว่าเขาเนี่ยเปิดสำนักแห่งนี้มาไม่นานแต่ลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะมาก
ลูกศิษย์ที่มาเนี่ยก็จะทำการศักยันต์ประเภทต่างด้านพุทธคุณ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมตตามหานิยมป้องกันภัย
แคล้วคลาดค้าขายร่ำรวยมีโชคมีลาบอะไรต่างว่ากันไป
แล้วแต่ว่าใครต้องการพุทธคุณเรื่องไหน
วันก่อนลูกศิษย์ที่ได้รับการศักยันต์ก็เข้ามากราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
และทำการครอบครูไหว้ครูเพื่อเสริมสิริมงคลกับชีวิต
และก็เลยทำให้ยันที่ศักดิ์ลงไปมีอิทธิฤทธิ์มากขึ้น
ซึ่งระหว่างทำพิธีเมื่อกี้ที่เราเห็นกันมากมายหลากหลายเลยนะคะ
หลายคนมีอาการนี่ที่เขาเรียกกันว่าอะไรของขึ้น

ใช่กลายร่างหรือมีลักษณะเป็นแบบที่ตัวเองเนี่ยศักดิ์เอาไว้

เมื่อกี้ถือไม้เท้าใช่ไหม
อันนี้ดิฉันว่าไม่แน่ใจ

ว่าจะเป็นเสือหรือเปล่าอาจจะเป็นเสืออันนี้
เพราะว่ามีลักษณะเหมือนจะเดินสี่เท้าเห็นไหมคะ

คือแบบลูกศิษย์ลูกหาคนอื่นก็ต้องช่วยกันกดเอาไว้แบบนี้นะคะ
จบงานปั๊บนะคะตำหนักบรมครูพ่อปู่ฤษีอคีเนธเนี่ย
มีการจุดประทัดกันด้วยหลังจากเสร็จพิธีมงคล

ถือเองหมุนไปรอบแบบนี้ โอ้โห
มาจุดหมายปลายประทัด
อุ้ย โบ๊ะแล้วอะ
บะเลยล่ะ โบ๊ะบะ
โบ๊ะบะบอกเลย เอาเป็นว่าให้ดูกันเป็นเรื่องของการทำพิธี
แล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล

ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
แต่เห็นเขาทำอย่างนี้อย่าไปทำตามนะคุณผู้ชม

จุดประทัดไม่ต้องถือไว้อันตราย